ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเดินอาดอาดอาดอาดเข้าไปหาเด็กผู้หญิงวัยสิบห้าปี
แล้วทำแบบนี้มีคลิปเหตุการณ์ให้ดูกันนะฮะ มึงคือเก่งแท้ เฮ้ มึงคือเก่งแท้ ตีวิ่งยังวะ เอ้ามันตีหลานกู สาวไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง ไปงานเห็นมึงยังเหรอ เอามาตี
โอ้โหอยู่เดินเข้ามานะคุณแล้วตบเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยคุณตบแรงขนาด
ไหนคุณผู้ชมได้ยินเสียงอยู่แล้วนะในจังหวะโอ้โหหน้าหันเลยนะครับแล้วก็แฟนของ
เด็กผู้หญิงก็เข้ามาหาลุงคนนี้เลย
บอกว่ามาก่อเหตุแบบนี้ทำไมนะฮะคลิปนี้เพจ
เฟซบุ๊กเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยโพสต์ลงในโซ
เชียลก็ตามคลิปเลยฮะเห็น
ผู้ชายเนี่ยเข้ามาทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิงแล้วก็เหตุการณ์นี้
มันพีคตรงที่ว่าผู้ชายคนนี้ยอมรับแล้วนะคุณว่า
ก่อเหตุผิดคน ตบผิดคนนะฮะ
โดยนางสาวเอเด็กหญิงอายุสิบห้าปี
ผู้ที่ถูกตบหน้าในคลิปก็เล่าให้ฟัง

เขาฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ในสนามของโรงเรียนแถวนี้แหละครับ

ทำร้ายร่างกายหนูตามคลิปเลย
น่าจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านะฮะ

เคยไปมีเรื่องกับหลานของชายคนก่อเหตุ
แล้วผู้ชายคนนี้คิดว่าเป็นหนูหรือเปล่า

เขาก็เดินมาแล้วเขาก็ถามว่า
ตีหลานเขาทำไมหนูก็เลย
แล้วเขาก็ตบหนูหนูก็เลยตอบไปว่า
ไม่ได้ตีแล้วเขาก็พูดว่า
ไปตีทำไมอะไรประมาณนี้
แล้วพี่ที่เล่นตะก้ออยู่ค่ะ
แล้วเขาก็เดินมาช่วยหนูค่ะ นะครับ
ส่วนยายของน้องคนนี้ก็คือนางลีอายุหกสิบสามปีนะฮะ
บอกว่าแม้คนก่อเหตุจะมาขอโทษถึงที่บ้านแล้วนะ
แต่ยายไม่ยอมรับเพราะว่าหลานสาวเป็นผู้หญิง
กลับถูกผู้ชายตัวใหญ่ทำร้ายร่างกาย
ยิ่งเห็นคลิปยิ่งเจ็บใจนะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยอมความกันได้ง่ายนะครับ

ให้ไปคุยกับตำรวจสพศรีธาตุ
เพราะว่ายายไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ไปตามคดีนะฮะ
กับพันธ์ตำรวจโทอุดมพลโพธินัน
สาวสอบสวนของสพศรีธาตุนะครับ

นัดผู้ชายคนก่อเหตุคู่กรณีมาสอบปากคำ

ผู้ถูกทำร้ายร่วมกับสหวิชาชีพ
แล้วก็ดูผลตรวจร่างกายจากคุณหมอก่อน
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้าให้คุณผู้ชมทราบนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะกลับมาอัปเดตคลิปนี้ให้ทราบกัน
ถึงความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อกี้เล่าไป

เดินอาดอาดอาดเข้าไปตบใช่ไหม ค่ะ
ตบเด็กผู้หญิงวัยสิบห้าคนนี้
ท้ายที่สุดวันนี้นะคุณนะมีอัปเดตคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ก็คือมีการนำตัวของนายอนุพงศ์จันทศรี

อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านค้อดอนแคน
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาต่อตำรวจสภศรีธาตุแล้วนะคุณนะ
ตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาขอเลื่อนนัดเป็นวันศุกร์ใช่ไหม
มาแล้วครับมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ทีนี้นักข่าวของเราก็เจาะไมค์ถามเลย
เขาบอกว่ารู้สึกผิดเหมือนกันต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมเนี่ยขอโทษทีผมยับยั้งชั่งใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่ถูกคุก
กรณีที่เป็นเด็กด่าบุพการี
และเขาไม่ได้ดุด่าหรือต่อว่าก่อน
ที่ตกเป็นข่าวในสังคมโซเชียลนะ
เพียงแต่ผมลดกระจกลงแล้วก็ดูพฤติกรรมของพวกเด็ก
ว่าใช่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายหลานสาวของเขาหรือเปล่า
คือมันมีเหตุการณ์มาก่อนหน้านั้นนะคุณ
อย่างที่เขาบอกว่าหลานสาวเขาถูกทำร้าย
และทีนี้เขาก็ตามไปตบเด็กที่เห็นในคลิปเนี่ย

แล้วก็ฝากขอโทษถึงสังคมนะครับฝากขอโทษครอบครัวของเด็กคนนี้ด้วย
รับรับโทษตามกฎหมายเลย
ขอชดใช้เยียวยาให้กับผู้ปกครองของน้องเด็กผู้หญิงคนนี้
ขอให้สังคมให้อภัยผมนะนี่เขาพูดย้ำบ่อยเลยคุณ
ให้อภัยผมนะผมขอสัญญาว่าครั้งนี้
มันจะเป็นครั้งเดียวจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ

คุณยายของเด็กคนนี้ก็มามาที่โรงพักนะครับ
ก็มีการยกมือขอโทษแล้วก็ให้อภัยกันต่อหน้าตำรวจเลย
แล้วก็มีทางหัวหน้างานบริหารผู้บริหารของโรงเรียน

ก็มาเป็นศักดิ์ขีพยานด้วยนะฮะ

แต่ทีนี้ต้องรอดูอาการของเด็กก่อนนะ
เพราะเด็กไปหาหมอมาเอาผลทางการแพทย์
มายื่นแล้วก็คดีอาญามันยอมความไม่ได้
เออนะฮะก็ต้องเป็นคดีต่อไปนะครับ